ที่นักแสดงเจ้าบทบาทค่ะพลภูลพัฒน์นะคะ
แฟนละครคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเพราะว่าอะไรคนนี้ปีปีนึง
เราจะเห็นหนุ่มพลเนี่ยนะเล่นละครช่องเจ็ดอ้าวปีนึง
ไม่น้อยกว่าห้าเรื่อง บ้าไป ใช่เราเห็นเขาผ่านตาตลอด เยอะนะ
เออคุณผู้ชมค่ะมามีแบบเรื่อยไม่จมไม่หายไม่ตายลาติน
นี่ยังไม่นับละครชุดฟ้ามีตาโอ้โหบอกเลยฟ้ามีตานี่จักรวาลมาเวลเลยนะ
ฉันดูเขาแทบทุกเสาร์อาทิตย์ เออฟ้ามีตาคุณเคยแสดงนี่ใช่ไหมเออใช่ไหม
ไปหาดูกันได้เชอรี่เคยเป็นนักแสดงด้วย นักแสดงท่านหนึ่ง
จะไปหาดูเนี่ยคุณผู้ชมค่ะหนุ่มพลเนี่ยเขาได้เล่นเป็นคนดีบ้างอะไรบ้าง
คุณผู้ชมค่ะเรื่องฟ้ามีตาเนี่ยแหละ

พลจะต้องรับบทเป็นพระร้ายตลอดเลย รวมไปถึงละครพีเรียดเรื่องล่าสุดนะคะ เพตานฤมิตนี่ด้วยเหมือนกัน ก็เล่นร้ายร้ายแบบ
เคยปิดนะเป็นคุณพ่อลูกสองลูกคนโตเนี่ยเจ็ดขวบเข้าไปแล้วคุณ
แล้วก็มีแววนะคะแววมาว่าจะได้เข้าวงการบันเทิงด้วย
เพราะว่าพี่เอสุปชัยเป็นคนปั้นหนุ่มพลมาก่อน
เตรียมจองน้องที่เป็นลูกชายของหนุ่มพลมาเป็นนักแสดงแล้วด้วย

โดยตอนนี้ครอบครัวหนุ่มพลค่ะก็ย้ายจากจังหวัดสุราษฎร์ค่ะ
มาอยู่ที่บ้านของพี่เอที่กรทมนี่แหละ
โดยพี่เอค่ะคนนี้แหละนะคะก็ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย
เราจะเห็นตามคลิปในไอจีของพี่เอเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะคะ

คุณผู้ชมลองดูในอินสตาแกรมพี่เอเนี่ยเพราะว่าเขาก็ช่วยเหลือกัน
น้องคนสนิทเลยของพี่เอเลยน้องรักเลยล่ะ
เอาเป็นว่านะคะที่เรานะไปฟังพระร้ายยืนหนึ่งนะหนุ่มพลเนี่ยเขาเปิดใจถึงเรื่องนี้กันค่ะ
พามิตาก็ยังไม่ดีเลย อ๋อมีบางตอนอาจจะดีฮะ จริงเหรอน่ารักที่สุด
เปิดเผยได้ตอนนี้มีสองคนแล้วครับลูกชายเจ็ดขวบแล้วก็ลูกสาวขวบครึ่งครับ

อยู่ด้วยกันเพราะว่าตอนนี้อยู่บ้านพี่เอกันหมดเลยครับ
เป็นลูกบุญธรรมของพี่เอเลยไหมคะหรือยังไงเอ่ย
พี่เอดูแลทุกอย่างครับตั้งแต่ค่าเล่าเรียนตั้งแต่ทุกอย่างเลยครับ

อยากให้น้องเข้าวงการไหม
สำหรับผมเหรอผมให้ไปตามตามวัยเขาดีกว่าครับ
แต่ก็ต้องถามพี่เอดูอีกทีพี่เอบอกว่าสิบขวบ
คือจริงลุคของคุณพลเนี่ยนะคือร้ายก็ได้ตัวดีก็ได้
แต่ดิฉันชอบบทหนึ่งที่เขาเคยแสดงเอาไว้ในละครเรื่องหนึ่ง
จะเป็นฟิลแบบว่าเหมือนมีปัญหาในจิตนิดนึงจะมีความแค้นเขาฝังลึกมาก
ที่แบบว่าร้องไห้ฟูมฟายน้ำตาแต่ผู้ชายคนนี้ดิฉันปรบมือให้จริง

เพราะว่าบทโรคจิตนี่ไม่ใช่ว่าใครจะเล่นก็ได้นะ

เดี๋ยวรอดูแล้วกันติดตามผลงานของลูกชายคุณพลต่อไปกันแล้วกัน

เราะ ร้องไห้

ฝึกได้เผื่อพี่เอเห็นแววเผื่อดูละครดูทีวีเราอยู่